คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะต้องบอกว่า สุดยอดจริงจริง
ทำไมฮะ ยุค New Normal แบบนี้หลายอย่างมันติดขัดมันต้องมีการปรับ
ต้องมีการเปลี่ยนหมอลำเนี่ยโดนหนักมากนะ
เพราะว่าเขาจัดแสดงไม่ได้อะ ไม่ได้เลย รวมตัวไม่ได้ไง
ครับ แต่วงนี้ทำได้ค่ะ ขึ้นไปเลยจากระเบียงตึกร้างชั้นห้า
โอ้โหเขาบอกคนดูเนี่ยแงนคอดูกันจนปวดคอแต่ก็ต้องดูค่ะ
จัดยังไงอะ
พ่อฮักแท้แต่ว่าบ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษจึงได้กำหนดให้มาฮักแฟนเพิ่นฟังของเอิญไอเป็นขอที่นา ต้องยิ้มหาต้อง
เอาดีคุณอรัชพรเอาดี
นี่ร้องคาราโอเกะอยู่บ้านเฉยหรือเปล่า
โอ้ยนี่เขาตั้งใจจัดแสดงโชว์ค่ะในเมื่อขึ้นเวทีไม่ได้
ก็ขึ้นระเบียงตึกไปเลยสิจ๊ะ คือจริงๆต้องบอกมองต่างมุมมากนะ
คือจากข้างล่างมองขึ้นมาเนี่ยเห็นเป็นเวทีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
แต่จากข้างบนมองลงไปเฮ้ยมันมีเหตุการณ์ใครจะกระโดดตึกหรือเปล่า
พอทุกคนอะเหมือนมายืนมุงแล้วก็แหงนคอดู ที่บอกว่าเขาไม่ได้ร้อง
คาราโอเกะอยู่บ้านแต่จัดเป็นเวทีเพราะอะไรนี่ค่ะ จริงด้วย
คุณเห็นหางเครื่อง ไหมคะแล้วเขาอยู่กันคนละชั้นนะคะ เฮ้ยมี หางเครื่องด้วย
คือเขาจัดให้ตึกนี้เป็นสเตจของเขาไปเลยเนี่ยมีการจัดฟงจัดไฟด้วย
ที่ไหนเนี่ย เขาบอกเป็นคอนโดร้างค่ะอยู่ที่จังหวัดสกลนครมีห้าชั้น
หมอลำกับหางเครื่องคนหนึ่งอยู่ชั้นสามหางเครื่องอีกสองสามคนอยู่ชั้นสี่
ติดไฟวิบวับวิบวับโอ้โหใครเดินผ่านไปผ่านมามันต้องหยุดน่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ว่าหมอลำคนนี้จะเสียงดีอย่างเดียวสวยด้วยไง ใช่
แล้วหางเครื่องชุดชนคือเขาจัดเต็มหมดเลยอะ แล้วเรื่องการรักษาระยะห่างไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าอยู่คนละห้อง
ห่างขนาดนี้ก็ไม่รู้จะห่างได้ขนาดไหนอีกจนถึงขั้น คือมีคนเข้ามาแซวบอกว่า
แล้วถ้าผมอยากจะให้พวงมาลัยคล้องคอผมต้องเช่ารถกระเช้าไหมครับ
พี่จะส่งไหมคะ พี่จะส่งไหมคะ อะไรนะฮะ ก็ถ้า โอเคก็ส่งอยู่เหมือนกัน
มันตะกุกตะกักเหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ย เก็บอาการหน่อย อะคือคลิปนี้
เอาไว้บอกว่าเออเกิดมาเพิ่งเคยเจอพาแฟนมาร้องเพลงคอนโดร้างคนดูแทบปวดคอ
แต่ได้ผลจริงนะเพราะคนหยุดดูจริงมันว้าวอะ
ระยะห่างทั้งคนร้องทั้งนักเต้นและแดนเซอร์ทั้งคนลำเออห่างกันให้หมดเลย
หางเครื่องเขาเต็มที่ชุดเชิดเขาก็จัดเต็มทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยสร้างสรรค์มากนะ
คนที่คิดคนที่มีไอเดียในจะจัดงานแบบนี้เนี่ยเจ๋งมากนะ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็แอบร้อนนะ คือสภาพคอนโดอะมันเป็นคอนโดร้างไง
คุณคิดตอนมีไฟดิคุณอย่าไปคิดตอนที่มันมืดสิ
คือดิฉันน่ะเห็นใจทีมงานที่ต้องขึ้นไปร้องอยู่บนนั้น เออ

มันวิวนะคือข้างหน้ามันมีไฟก็จริงแต่ข้างหลังมันเงียบไง
จินตนาการเก่ง มันวิววิวไงเออ
และเห็นบอกหมอลำคนนี้คือใครคะทีมข่าวลงไปตรวจสอบมาแล้วพี่เบิร์ต

เขาคือนางสาวจุลนีชัยวานหรือน้องจูน
เป็นข้าราชการครูนะครับนี่นี่นี่
อยู่ที่โรงเรียนบ้านกุดดินจี่ตำบลอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูฮะ
ส่วนคนที่ถ่ายคลิปคือครูรัฐนายรัติชัยชัยมัชชิม
เป็นแฟนเขาเป็นแฟนของนี่น้องจูนนี่
น้องจูน บอกกับทีมข่าวบอกว่า คอนเสิร์ตบน คอนโด ร้างในคลิปเนี่ยนะเนาะ พอเรา เล่นทำการแสดงไป แล้ว
ทีมงานสนิทกันติดต่อให้ไปร้องเพลงแต่ไม่รู้มาก่อนว่าต้องไปร้องบนตึกล้าง
เออเอาสิตอนแรกเห็นบรรยากาศก็เหมือนที่น้องมิ้นบอกอะ
ตอนขึ้นไปก็กลัว ทุกคนก็กลัวดีหน่อย
แต่วันนั้นมีน้องไปด้วยเยอะน้องไปไปช่วยขนของอะไรอย่างนี้เยอะ
แล้วก็ พอเราเล่นทำการแสดงไปแล้ว แต่ก็กลัวอยู่เหมือนกัน
ก็เริ่มมีคนว่าเอ้าเสียงเพลงมาจากไหน
ทุกคนก็แหงนหน้าขึ้นไปดูบนตึกอ๋อนู่นไงนักร้องอยู่ข้างบน
ทุกคนก็ตกใจว่า บางคนก็โบกไม้โบกมือให้

ได้ติ๊บไหมติ๊บนี้ไม่ได้นะครับ
เพราะว่าไม่มีใครกล้าเอาขึ้นไปให้นะครับ
อยู่สูงนะครับ ครับ

ครูจูนหรือน้องจูนเนี่ยบอกว่าเป็นคนชอบร้องเพลง

เคยประกวดร้องเพลงตามงานวัดงานบุญนะครับ

ก็เลยพาไปฝึกร้องหมอลำซิ่ง
จากนั้นก็มีการประกวดร้องเพลงเรื่อยมานะครับ

หลังจากมียอดวิวกว่าหนึ่งล้านครั้งแล้ว
มียอดผู้ติดตาม มากกว่า จากยี่สิบคนนะ
เป็นเก้าพันคนในวันเดียวเนี่ย

อยากจะอวยพรแฟนข่าวไทยรัฐทีวี
ด้วยเสียง เพลงนี้ฮะ เชิญชวนพี่น้องหญิงชาย ขอบคุณไทยรัฐทีวีรายการข่าวมากมีรายการดีๆมากมายเชิญชวนพี่น้องหญิงชาย
กดเลยช่องสามสิบสอง
รับรองว่าต้องได้รับข่าวสารเต็มที่
ขอบคุณไทยรัฐทีวี
ที่มอบข่าวดีให้ทุกคนได้ฟัง

จะสิ้นปี หกสี่ แล้วนะคะ
จะเข้าสู่ปีใหม่ปีหกห้านะคะ
ก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับแฟนไทยรัฐทีวีทุกท่านนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ปลอดภัยจากโควิดนะคะ
ขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านทุกท่านเลยนะคะ

เพราะ เออชอบเนื้อหาด้วยนะคะ
ที่คุณผู้ชมบอกว่าโอ้โหก็เว้นระยะห่างเกิน

เว้นด้วยเออแต่ว่าไอเดียนี้เจ๋งดีจริงๆนะ